น้ำมันแพงเหรอจะไปยากอะไร
แน็กชาลี แน็กแน็กบอกว่ามีวิธีมาแนะนำพลังงานทางเลือกฮะ คุณผู้ชมจะเลือกไหม อ่าทำไมคะ มีคอนเทนต์เหรอ ค่ะ ฮัลโหลสวัสดีครับฮัลโหลสวัสดี
ครับฮัลโหลสวัสดีครับฮัลโหลสวัสดีครับฮัลโหลสวัสดีครับฮัลโหลสวัสดีครับฮัลโหลสวัสดีครับฮัลโหลสวัสดีครับฮัลโหลสวัสดีครับฮัลโหลสวัสดีครับฮัลโหลสวัสดีครับ โอ้โห
ขับเคลื่อนได้ด้วยอะไรคะพี่เบิร์ต เอ่อ เคลื่อนด้วยอะไรดอม

แน็กชาลีเขาบอกว่านี่คือพลังงานทดแทนที่ชื่อว่าหมีสุดซอย
สุดซอย อ๋อหมายถึงไปสุดซอยแหละสุดซอย
สุดซอยเลยนะครับ
มาถามบอกคิดยังไงคิดได้ยังไงล่ะพ่อคุณ
แน็กฉันปวดหัวกับเธอมากนะ
บางคนบอกว่าคิดดีไม่ได้เลย
แต่คุณแน็กมาตอบนะบอกมีแต่คนคิดกันไปในทางไม่ดี
หมาอุตส่าห์มีน้ำใจช่วยเข็น
นี่แหละครับขณะที่บางคนบอกว่าดูคลิปนี้
มีกำลังใจสู้ชีวิตต่อขอบคุณแน็กชาลีมาก

ส่วนใหญ่ก็เข้ามาถือว่าคลายเครียดครับคลายเครียด
แม่บอกแน็กชาลีมาแนะนำเนี่ยผมก็นึกถึงสัตว์แปลกนะ
อันนี้สัตว์ไม่แปลกแต่ท่าแปลกไปหน่อย ใช่